เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในการเสด็จออกมหาสมาคม
เนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในต่างจังหวัดครั้งแรก ณ ท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สอง
พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า มีพระราชดำรัสแสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยประสบกนิกรและชาติบ้านเมือง พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และประชาชนชาวไทยที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก
สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ประสบกนิกรอย่างยิ่ง หลายคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ขอขอบ พระทัย และ ขอบใจ ท่านทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มี ไมตรีจิต
พร่ำพร้อมกัน มาให้พร วันเกิด รวมทั้ง ให้ คำมั่นสัญญา โดยประการต่างๆ
ข้าพเจ้าขอแสดง สนอง
พร และไมตรีจิต ดังนั้น ด้วยใจจริง เช่นกัน
บ้านเมือง ของเรา เป็น

เป็น สุข สืบมา ช้านาน
เพราะเรา มีความ ปึกแผ่น ในชาติและ ต่างบำเพ็ญ กรณียกิจ
ตามหน้าที่ ให้ สอดคล้อง เกื้อกูลกัน

ร่วมของชาติ

ในข้อนี้ให้มาก

ประพฤติ ตัว ปฏิบัติงาน
ให้สมฐานะและหน้าที่
เพื่อให้ สำเร็จประโยชน์ ส่วนรวม
คือความมั่นคง
ปลอดภัย ของชาติบ้านเมือง ไทย
ขออำนาจ แห่งคุณ พระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์

โดยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค

และได้พระราชทานโครงการตามพระราชดำริ สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า โครงการ
ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทย
ให้คนไทยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น